หนูใส่ชุดสีชมพูไม่เป็นไร
แต่ถ้าเป็นหนูอยู่ในปลาร้าตัวสีชมพูอันนี้เป็น

หันหน้าไปก่อนเดี๋ยวทานไม่ลง
และใครที่ชอบรับประทานอาหารที่มีส่วนผสมของปลาร้า
ยิ่งต้องดูข่าวนี้นะคะ

แต่คนที่เอามาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นจริงนะ
เขาซื้อของมาจริงซื้อน้ำปลาร้ากระดี่

ห้างด้วยนะแล้วเขาเอาใบเสร็จมาให้ดูเลย
ราคาเขียนติดอยู่เลยค่ะ สี่สิบเก้า บาท
แล้วพอเขาแกะดูเท่านั้นแหละค่ะช็อกซินิมาเลย
จากเจอน้ำปลาร้าแล้วไปเจอหนูสีชมพูออกมาด้วย
หนูอยู่ในปลาร้า
นี่เขาเอามาโพสต์นะในเพจ
ที่ชื่อว่าเสียงประชาชนคนภูเก็ต

เขาไปซื้อในห้าง
ซื้อของในห้างเพื่อที่จะมาทำน้ำแกงป่า
คุณผู้ชมน้ำแกงป่ารับประทานกับขนมจีน

ปรากฏว่าตอนที่แกะออกมา

แล้วเขาก็เอาไปโพสต์ไว้ในเพจของเสียงประชาชนคนภูเก็ตนะครับคุณผู้ชม

เคยซื้อไหมคุณเคยซื้อไหม ไม่สิ ค่ะไม่ค่ะ

ส่วนใหญ่ก็สั่งตามร้านส้มตำเนอะ

เคยซื้อเล่าให้เราฟังหน่อยนะว่าข้างในเนี่ยพอเปิดแล้วจริงมันเจอกับอะไรบ้าง
แล้วเคยเจอสิ่งที่ไม่ได้รับเชิญแบบนี้หรือเปล่า

เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีคนเจองูเห่า
งูเห่าในปลาร้าอันนี้มี
มีใครให้แปลกกว่างูเห่ากับหนูร้าวไหม

นี่คุณผู้ชมเป็นเรื่องที่เอามาให้คุณผู้ชมดูในวันนี้นะคะ
คนที่เขาไปเจอเนี่ยเขาบอกว่า
นี่เป็นภาพของปลาร้าปลากะดีรวม
มีชาวเน็ตคนหนึ่งค่ะได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
แล้วก็เพจของเสียงประชาชนคนภูเก็ตเนี่ย

คุณผู้ชมดูดีนะคะว่ามีปลาร้าปลากระดีรวมกัน
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะมันมีหนูสีชมพูอ่อน
ต้องใช้คำว่าสีชมพูอ่อนมาด้วยอีกหนึ่งตัวเต็ม
ฟังดูมีทั้งหัวมีทั้งหางมีทั้งขน

คำว่าชมพูอ่อนนี่มันต้องแบบดูน่ารักใส
สีพาสเทลทำให้ทุกอย่างดูดีขึ้นนุ่มดูซอฟต์ลง

แต่มันไม่ใช่เลยค่ะมันเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการ
และเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้รับเชิญด้วย
เขาบอกว่านี่เป็นสูตรเด็ดสูตรพิเศษของการปรุงปลาร้า
ให้มีรสจัดจ้านเพิ่มขึ้นหรืออย่างไร
คนที่เขาเจอเข้ามาโพสต์แล้วก็ตั้งคำถามแบบนี้
แต่ที่แน่เล่นเอาคนซื้อปลาร้าต้องตกใจ
ใช้คำว่าพังงะค่ะเขาบอกว่าพอเปิดเจอนะ
รู้สึกผอืดผอมนี่ไงที่ที่ฉันบอกค่ะ
ใบเสร็จที่เขาไปซื้อว่ามีส่วนประกอบ
วัตถุดิบอะไรบ้างที่จะมาทำน้ำยาแกงป่ารับประทาน
กับขนมจีนให้อร่อยแต่
สุดท้ายมันไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ปลาร้ากระเดี่ยรวม สี่สิบสอง บาท
เขาเขียนไว้ไงกระดี่รวมไง
ไม่ได้บอกว่ารวมกับอะไร
รวมอะไรมาไม่ทราบนะกระดี่รวมนะฮะ
หลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ

ส่วนใหญ่ก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของ
มาโพสต์เนี่ยเขาระบุข้อความบอกว่าว่า
จะทำขนมจีนน้ำยาป่าเลยไปจัดสรรวัตถุดิบที่ห้างแห่งหนึ่ง

แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ได้
จากการจะไปซื้อปลาร้าเนี่ยกลายเป็นหนูร้าแทน
เธอเล่าต่อนะคะว่าตอนแรกที่เปิดถุงออกมาเนี่ย
คือกลิ่นมันหอมกลิ่นมันดีมาก
แต่พอใช้ทัพพีตักขึ้นมาเท่านั้นแหละค่ะ

หนูมาทั้งตัวสีชมพู

เห็นแบบนั้นแล้วอ้วกแทบพุ่งค่ะ
เจ้าของแบรนด์ปลาร้ายี่ห้อนี้
เพราะเธอได้โชว์ใบเสร็จที่ไปซื้อหนูร้า
ถุงดังกล่าวออกมาจากห้าง
ระบุวันที่ด้วยนะคือ สิบแปด สิงหาคมเมื่อวานนี้
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีในใบเสร็จค่ะคุณผู้ชมระบุว่าเป็นปลาร้ากระดี่รวมน้ำหนัก หนึ่งจุดศูนย์แปด กิโลกรัมราคา สี่สิบสอง บาท
เบื้องต้นเจ้าของโพสต์บอกว่าตอนนี้ไม่ได้มีการแจ้งความนะเพราะว่าเธอเนี่ยยังรู้สึกผอืดผอมกับสิ่งที่เจออยู่
แล้วอยากจะมาเตือนสติคุณผู้ชมนะครับ
เวลาเปิดขึ้นมาจะรับประทานเนี่ย
ต้องดูข้างในให้ดีว่ามันมีสิ่งอื่นที่มันเจือปนมาด้วยหรือเปล่า